เอาอุทาหรณ์มาฝากก็คือวันดีคืนดีเนี่ย
ครึ้มอกครึ้มใจเอาแหวนเพชรแหวนแต่งงานที่เคยใส่ได้เมื่อเมื่อสักปีก่อน
เอามาใส่อีกทีคราวนี้แหละใส่ได้แล้วถอดออกไม่ได้ฮะ
โอ้โหแล้วนิ้วนิ้วบวมชัดไหม เป่งเลยฮะนี่คือนิ้วเอานิ้วนิ้วก่อนนะ เป่งเลย
นิ้วของคุณสุพักชยาอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
แหวนเพชรแท้นิ้วติดจนบวมแดงหมุนและหมุนรอบไปรอบมาสามร้อยหกสิบองศา

ไม่ออกก็เลยต้องขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมช่วยหน่อย
เจ้าที่ก็มาทันทีมาพร้อมกับอุปกรณ์เจียเจเหล็กขนาดเล็ก
ขนาดเล็กในการเจียก็เจียไปด้านล่างก็เอาเอาเอาแผ่นเหล็กสแตนเลสรองไว้

สุดท้ายแล้วใช้เวลา ยี่สิบ นาที จึงสามารถง้างแหวนเพชรที่เคยใส่ได้

คุณสุพัชยาบอกไม่ต้องอายนะอันนี้เรื่องของสัจธรรม
สัจธรรมคือความเปลี่ยนแปลงฮะความเปลี่ยนแปลงเป็นสัจธรรม
เคยใส่ได้เมื่อหลายเดือนก่อนนี่แหวนแต่งงานของฉันเอง
เคยใส่ได้เมื่อหลายเดือนก่อนก็ครึ้มอกครึ้มใจเอามาใส่ที
ลืมไปสรีระคือแหวนมันคงหดอะ
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้น ต้องโทษโควิด
ทำไมโควิดทำอะไร โควิดอยู่ที่บ้านไงกักตัวหลายคนน้ำหนักเพิ่ม
เป็นอย่างนั้นจริง ไอ้คุณพูดน้ำหนักผมพูดเรื่องแหวนนะ แล้ว
แหวนมันหดลง แล้วแต่คุณสุภัคชยาบอกเอออยากจะพูดอะไรก็พูด
แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสัจธรรมเวลาเราจะสวมแหวนที่ไม่เคยใส่มานาน
ต้องดูหน้าดูหลังให้ดีเพราะบางทีใส่ได้แต่ถอดออกมาไม่ได้นะฮะ
เป็นแหวนขาเดียวนะคะมีขาเข้าขาออกต้องผ่าออกแบบนี้นะคะ